อัตลักษณ์ที่สำคัญในการสร้างสรรค์ชุดโนราด้วยลูกปัด
คือการใช้เครื่องลูกปัดที่มีสีสันฉูดฉาดแตกต่างกัน
เป็นการใช้สีตัดกันเพื่อให้เกิดความโดดเด่นงดงามแปลกตา
เช่นการใช้สีเขียวตัดกับสีแดง
อกจากนี้ผู้รำก็มักมีการสร้างสรรค์ลวดลาย
ด้วยการใช้ลูกปัดที่หลากสีเช่นสีน้ำเงินสีเขียวสีขาวสีเหลืองสีแดง
ให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีโทนสีในแบบที่ตนเองชอบ
เพื่อสีสันความสวยงามและเป็นการสร้างบรรยากาศขณะที่ทำการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน